ระบาดของโควิดสิบเก้านะครับตอนนี้คลัสเตอร์ที่ต้องจับตามองทีเดียวเชียวแหละ
ก็คือที่สมุทรปราการนะฮะเพราะว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยทะลุครึ่งพันนะฮะ
มาหลายวันแล้วจอดต่อเนื่องนะครับสองวันติดแล้ว
เอาล่ะไปที่สมุทรปราการครับวันนี้คุณผู้ชมฮะ
พบผู้ติดเชื้อนะครับผู้ติดเชื้อเพิ่มห้าร้อยสี่สิบสี่รายนะครับ
กลายเป็นจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุดเป็นอันดับที่สองรองจากกรุงเทพมหานคร
ถ้าไปดูสถิติผู้ติดเชื้อย้อนหลังจะพบว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวนมากเนี่ย
หลายวันติดติดกันแล้วครับคุณผู้ชมดูกราฟนะฮะเราทำให้เห็นดูง่ายชัดเจนเลย
จากกราฟจะเห็นว่า ห้า วันที่ผ่านมาครับ สมุทรปราการมีผู้ติดเชื้ออยู่ที่วันละ สองร้อยถึงห้าร้อย ราย
การแพร่ระบาดที่มากขึ้นนี้เองนะครับทำให้จังหวัดเนี่ยสั่งปิดตลาดปากน้ำ
อำเภอเมืองสมุทรปราการเป็นเวลา สิบสี่ วัน นับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายนนู่นเลยครับ
จนถึงหกกรกฎาคมอย่างที่ประกาศที่คุณผู้ชมเห็นเพื่อทำความสะอาดพ่นยาฆ่าเชื้อ
หลังจากพบผู้ติดเชื้อในตลาดมากกว่า แปดสิบเอ็ด รายครับ คุณหมอเบิร์ตครับ
แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกสบคกล่าวถึงคลัสเตอร์
อันนี้ก็ต้องจับตามองเหมือนกัน ที่ยะลาฮะคุณผู้ชมครับ
ที่บ้านเปาะยานิ นะครับพบรายงานผู้ติดเชื้อในคลัสเตอร์นี้รวมนะครับ
รวม สี่ร้อยสอง ราย โดยการติดเชื้อเนี่ยกระจายไปใน สิบสอง จังหวัดภาคใต้นะฮะ
ขณะที่ความคืบหน้ากรณีที่มีลูกสาวผู้รับเหมาเนี่ยร้องเรียนว่า
แคมป์ก่อสร้างในซอยสุขุมวิทยี่สิบสี่มีคนงานติดโควิดกว่าหนึ่งร้อยราย
แล้วก็เกรงว่าจะกลายเป็นคลัสเตอร์ใหญ่นั้นล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ
สำนักงานเขตคลองเตยลงพื้นที่เพื่อตรวจสภาพแวดล้อมและความเป็นอยู่
ให้ถูกสุขลักษณะโดยท่านผู้อำนวยการเขตคลองเตยนะครับ
ระบุว่าระหว่างที่รอผลตรวจยืนยันนะครับต้อง bubble and seal
คือยังไงคนในไม่ให้ออกคนนอกไม่ให้เข้าไงครับ
ปิดแคมป์ก่อสร้างเบื้องต้นสิบสี่วันและแม้ผลตรวจจะออกมาเป็นลบกันทั้งหมดนะ
ก็ยังต้องกักตัวคนงานในแคมป์ก่อสร้างอีกสิบสี่วัน
รวมระยะเวลาการกักตัวเนี่ย เพื่อสำรวจอาการใน ยี่สิบแปด วันทีเดียวนะครับ
เกือบเดือนนะฮะหัวหน้าสายงานก่อสร้างบอกกับทีมข่าวบอกว่า
ก็ไปพูดคุยทำความเข้าใจกับคนงานแล้วล่ะแต่เราก็รับรู้ได้
คือคนงานไม่ได้ทำงานเครียดนะครับเดี๋ยวไม่ได้ตังค์นะฮะ
แต่ว่าทางบริษัทเขาเนี่ยจะดูแลอาหารให้สามมื้อนะครับ
ส่วนสถานการณ์ผู้ติดเชื้อภาพรวมนะครับวันนี้นะครับ
มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
เป็นผู้ติดเชื้อใหม่สามพันสามสิบห้าราย
แล้วก็ติดเชื้อจากในเรือนจำหนึ่งร้อยสี่สิบราย
นับว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ทะลุ สามพัน รายต่อวัน
เป็นวันที่ห้าติดต่อกันแล้วนะพอๆกันเลยนะครับ
มุดปราการกับกรุงเทพมหานครขณะที่ผู้ติดเชื้อสะสมนะครับ
ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมารวม สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหก ราย
หายป่วยกลับบ้านเนี่ย สองพันสามสิบ รายนะครับขณะที่ผู้เสียชีวิตมีจำนวน ยี่สิบเก้า ศพ
แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตสะสมตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด ศพนะครับ
ยังไงก็ตามเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับล้างมือบ่อยนะฮะ
แล้วก็มาตรการต่างที่เราพูดกันมาตั้งแต่ระลอกแรก
ยังต้องทำอยู่อย่างเข้มข้นนะครับ ใช่ค่ะคุณผู้ชมก็ส่งไลน์นะคะ
แสดงความห่วงใยบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็เนี่ยค่ะ
เชิญชวนนะคะทุกคนก็เรียกว่าดูแลตัวเองเพื่อที่จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ